ใครที่โดนใบสั่งแล้วไม่ยอมไปจ่าย
ระวังเดี๋ยวจะเจอออกหมายจับ
เนี่ยพูดแบบด้านหลังนี้ไม่ได้ขู่
เรื่องจริงค่ะแต่ต้องฟังข่าวนี้ให้จบนะคะ
เป็นคดีอาญาคุณถูกจับกลุ่มจำคุกเลยนะ
ใช่ค่ะเจอที่ไหนนี่สามารถจับตัวได้เลยนะ

ไม่ได้ไปจ่ายค่าปรับตามใบสั่งเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานในฐานะโฆษกของบชนเนี่ยนะ
บอกว่าที่ผ่านมาคนทำผิดกฎหมายเยอะ
แล้วพอได้ใบสั่งมาใช่ไหมไม่ไปจ่ายค่าปรับ
แล้วบางคนทำผิดแบบซ้ำคุณเคยเห็นข่าวใช่ไหมว่า

ได้มาแล้วเอาไปไหนพอใบสั่งมาเหน็บหน้ารถ
เออ ใช่ ใช่ บางคนโอ้ไม่สนใจ ขยำ ทำลายทำลายหลักฐานทางคดีเหรอ
บางคนบอกว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปสั่งพร้อมกัน

ไม่ว่าคุณจะเจอใบสั่งเจอตำรวจออกใบสั่งซึ่งซึ่งหน้า
หรือว่าโดนแบบจากกล้องตรวจจับ
แล้วก็มีใบสั่งมีรูปถ่ายรถของเราเนี่ย
ส่งมาถึงที่บ้านแล้วไม่ไปจ่ายค่าปรับ

คือจริงแล้วเนี่ยเมื่อเขามีเวลาที่เขากำหนดไว้

จะต้องจ่ายค่าปรับใน สิบห้า วัน
แต่ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายข้อมูลนี้มันจะส่งไปยังกรมการขนส่งทางบก
งดออกเครื่องหมายการเสียภาษีประจำปี

หลายคนก็เลยบอกเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว

พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกค่ะให้มาจ่ายค่าปรับสองรอบ
ถ้าออกหมายเรียกสองรอบไม่มาแล้วนี่แหละจะขอสารอนุมัติออกหมายจับเลย
ในฐานะที่คุณเป็นผู้ต้องหานะครับต้องบอกแบบนี้
ใช่ ค่ะ เออแล้วถ้าเกิดศาลออกหมายจับมาเสร็จแล้วปุ๊บ ผู้ ต้องหานะครับ
ระบบมันจะบันทึกฐานข้อมูลลงข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจไปเจอคุณที่ไหนก็ตามในประเทศเนี่ยจับได้ทันทีนะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้ขู่นะเวลาถ้าคุณกลายเป็นผู้ต้องหา
คุณติดคดีแล้วเสียชื่อเสียเสียงนะ ใช่
ไปสมัครงานที่ไหนก็ยากนะ
หรือว่าจะเดินทางออกนอกราชนาจักรจะขึ้นเครื่องบินปุ๊บเนี่ย
โอ้โหเขามีฐานข้อมูลว่าคุณเป็นผู้ต้องหา
โดนจับเลยไม่ได้ไปเลยค่ะ อดออกนอกประเทศเลย
คุณทีนี้ก็เลยต้องไปถามทางเลขาธิการสภาธนายความนายนิพนธ์จันทเวศนะคะ
ซึ่งท่านในฐานะโฆษกสภาธนายความก็อธิบาย

ว่าจริงสารจะออกหมายจับต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลด้วยนะ

แล้วก็ต้องดูความร้ายแรงของสิ่งที่ทำผิดด้วย
เพราะว่าจริงคุณคิดดูสิใบสั่งแต่ละวันมันไม่ได้ออกวันละใบสองใบ
คือแต่ละวันมีเป็นพันใบเดือนเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นใบ
แล้วสารจะออกหมายจับเป็นพันหมายเป็นหมื่นหมายอย่างนี้เหรอมันยาก
เลขาที่การสภาธนายความบอกนะ

โอ้โหถ้าสารจะอนุมัติออกหมายจับเป็นหมื่นเนี่ยคงไม่ไหวนะ
ใช่แต่ทีนี้ก็เลยต้องดูไงพฤติกรรมของคนที่ทำผิด
กรณีคนที่โดนใบสั่งแบบซ้ำซากเป็นร้อยใบแบบนี้
สารก็อาจจะใช้ดุลพินิษฐ์ในการออกหมายจับ
คือกลุ่มที่ทำผิดซ้ำซากหรือว่าคนที่ทำผิดหนัก
อย่างเช่นชนคนคนเจ็บคนตายแล้วหนี
ขับรถประมาททำให้คนอื่นตายอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งทางด้านโฆษกสภาธนายความเนี่ย
มองว่าการที่ตำรวจมีการออกมาแบบนี้

เพราะว่าต้องการที่จะไม่ให้คนทำผิดกฎจราจร
ให้คนที่ได้ใบสั่งมาแล้วไปจ่ายค่าปรับ
จะได้เอาค่าปรับตรงนั้นมาเป็นภาษี
ในการพัฒนาบ้านเมืองเราต่อไปมากกว่า
เมื่อวานตำรวจเขามีการแถลงกันนะที่ตำรวจนครบาน
และเขาบอกแบบนี้ว่าจะเริ่มทันที

มาตรการเข้มหลายคนก็ไปถาม

อันนี้ต้องฟังคำชี้แจงจากตำรวจอีกทีนะ
เพราะตำรวจเขาบอกว่าจะเริ่มมาตรการตั้งแต่วันนี้
ใครที่โดนใบสั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ใช่แต่ทางที่ดีเริ่มตั้งแต่ที่ต้นทางค่ะ
อย่าทำผิดอย่าทำผิดกฎจราจรจะได้ไม่โดนใบสั่งนะคะ

สมมุติคุณทำผิดนู่นที่พื้นที่อื่น
แต่คุณไปจ่ายสถานีตำรวจใกล้บ้านได้ไหม

อย่าละเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ